เป็นการเตือนภัยกันเกี่ยวกับสารพระภูมิที่อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ
คราวนี้มันไม่แข็งแรงแล้วมันก็ล้มแล้วมันก็โค้นลงมามาทับเด็กอะ
จนเด็กสลบคุณผู้ชมไปเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้น
โดยเจ้าหน้าที่อบตบัวทองที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ต้องรีบนำตัวน้องตองเสื้อสีชมพูคนนี้
เด็กหญิงกวินธิดานิวาสรำน้องตองอายุสี่ขวบเองนะคะ
ต้องรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
หลังจากที่โดนสารพระภูมิหน้าบ้านของนางปรานีนิวาสรำอายุ ห้าสิบแปด ปี
ก็มีศักดิ์เป็นคุณยายของน้องตองค่ะ
สารพระภูมิหน้าบ้านของคุณยายมันล้มมาใส่
ขณะที่ตอนนั้นน่ะน้องตองกำลังนั่งกินขนมอยู่ข้างสารพระภูมิ
โดยเพื่อนบ้านอย่างนางชอมสงพระก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงดังโครม
คือเหมือนกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
เพื่อนบ้านก็เดินออกมาดูแล้วเห็นแบบ
ชิ้นส่วนของสารพระภูมิมันแตกเกลือนกระจายไปทั่วเลย
แล้วมองมาเห็นน้องตองนอนแน่นิ่งอยู่

เข้ามานำตัวน้องตองส่งโรงพยาบาล
หลายคนได้ดูข่าวนี้แล้วก็เป็นห่วงไง
เอ๊ะเด็กสี่ขวบโดนสารพระภูมิแบบนี้
มันเป็นเสาเป็นปูนแบบนี้หล่นลงมาทับ

เบื้องต้นน้องตองพูดจารู้เรื่องนะคะ
แต่ว่าน้องตองบอกว่าอยากจะนอน
คือเหมือนกับว่าเด็กเขาก็คงเจ็บ

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังอีกด้วยนะส่วนใหญ่เนี่ย
ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจะตั้งสารพระภูมิ

ว่าจะได้มีเจ้าที่เจ้าทางมีปู่ย่าตายาย
มาคอยดูแลปกปักรักษาครอบครัว
ทีนี้ การตั้งสารพระภูมิเนี่ยจะต้องมีพราหมณ์มาทำพิธี
พอตั้งเสร็จเจ้าของบ้านก็จะต้องบูชา
เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางประจำสารพระภูมิทุกวันพระ
หรือว่าวันสำคัญสำคัญอันนี้คือเป็นไปตามความเชื่อ
แต่บ้านหลังนี้ของคุณยายน้องตองเนี่ย
คือเขาบอกว่าระยะหลังไม่ได้มีการบูชาเส้นไหว้

หรือว่าอาจจะเผลอไปลบหลู่โดยไม่ได้ตั้งใจ
ก็อาจจะทำให้เจ้าที่เจ้าทางประจำศาลลงโทษก็เป็นได้
นี่คือเพื่อนบ้านเขามองในเรื่องของความเชื่อไง
แต่เขาก็บอกนะว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
อย่างเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่าบ้านฉันก็ตั้งสารพระภูมิเหมือนกัน
ฉันก็กราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ สาเหตุที่มันล้มเนี่ยเพราะอะไรยาย ไม่รู้แหละเพราะยายเขาก็ไม่เคยได้บูชาด้วยแหละ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมันทำมันจะยกมันไม่
ทำแต่แต่ก่อนมันรื้อออกแล้วแต่นี่ว่าใครเป็นอะไรหรอกว่าให้สร้างสารใหม่
มันก็มาสั่งอีกมันก็ไม่เห็นขาด
ไหว้เนาะ ตั้งเฉยๆไม่เคยสงสัยไม่เคารพ
คือคุณทัศนัยอันนี้คือก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ทีนี้เราก็ไปถามเพื่อนบ้านอีกคนนึงด้วยนะคะนายทองคำ
นายทองคำก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นสารพระภูมิที่มันมันอยู่ดีแล้วอยู่มันจะโค้นลงมาแบบนี้
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุนักข่าวเราก็ถาม
คุณลุงทองคำตอนนั้นเนี่ยฝนมันตกฟ้ามันผ่าลมมันแรงหรือเปล่า
ลุงทองคำบอกไม่มีไม่มีอะไรเลย

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น
บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นความ ไม่แข็งแรงไม่มั่นคงของสารพระภูมิหรือเปล่า
คือสารพระภูมิตั้งมาหลายปีแล้วจะเสื่อมสภาพไปไหมแตกหัก

แต่ยังไงก็ตามมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่า
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นี่ถือว่าโชคดีนะ
ที่อย่างน้อยน้องตองไม่ได้โดนตรงตัวเสามันทับ
ไม่งั้นน้องต้องอันตรายมากกว่านี้แน่คุณผู้ชม
แต่ทีนี้ พอเราคุยกับชาวบ้านเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อไปแล้ว
ทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยนะคุณผู้ชม
อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเส้นเหล็กที่อยู่ข้างในเนี่ย
คือชาวบ้านเขาบอกนะพอไปตรวจสอบเจ้าเสาเสาสารพระภูมิอะ
ตรวจสอบดูปรากฏมันไม่มีเหล็กเส้น

เหล็กเส้นตรงนั้นคือมันคือส่วนอื่นของสารพระภูมิ
แล้วก่อนหน้านี้ฝนก็ตกหนักแล้วพอฝนตกหนัก
สารพระภูมิมาตั้งอยู่ตรงดินไงดินมันก็โดนน้ำมันก็อ่อนตัว

ใช่เสาสารพระภูมิที่แบบมันไม่แข็งแรงมันก็เลยหักแล้วก็ล้มลงมา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์
ที่เขาเข้าไปตรวจสอบส่วนอาการของน้องตองนี้

น้องมีแผลที่หัวคิ้วด้านขวาแล้วก็ตาน้องปูดบวม
คุณหมอบอกว่าต้องให้น้องตองพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน
รอดูอาการก่อนคือน้องพูดจาได้
แต่ตอนนี้น้องก็จะแบบเหมือนกับเพลียง่วงอยากนอนมากกว่า